วันพรุ่งนี้แล้วนะครับที่จะมีพิธีบรรพชาอุปสมบท

ที่ช่วยเหลือออกมาอย่างรอดปลอดภัยนะฮะ

เพราะว่าบรรพชาเนี่ยใช้กับการบวชเนร

ก็เลยเป็นพิธีบรรพชาอุปสมบทนะครับ
วันนี้มีพิธีปลงผมนาคกันนะครับ
โดยนายประจนปรัชสกุลผู้ราชการจังหวัดเชียงราย

มีพระรัตนมุณีรักษาการเจ้าคณะจังหวัดเชียงราย

ก็มีโค้ชเอกแล้วก็น้องสิบเอ็ดคนนะครับ
น้องอดุลนับถือศาสนาคริสต์ก็ไม่ได้มาร่วมพิธีนะครับ
มีผู้ปกครองมีประชาชนมาร่วมพิธีจำนวนเยอะเลยนะครับ
เต็มพื้นที่บริเวณลานพระธาตุดอยวาว
ที่พรุ่งนี้จะมีพิธีบรรพชาอุปสมบทที่พระธาตุดอยตุงนะครับ
ก่อนเริ่มพิธีมีการถวายเครื่องราชศักระเบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าสุริกิติ์ พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้า
จากนั้นน้องๆทั้ง สิบสอง คน มีโค้ชเอกเป็นตัวแทนได้จุดธูปเทียนหน้ารูป นาวาตรีสมานกุนันหรือจ่าแซมด้วยนะครับ
แล้วพระสงฆ์ก็เริ่มขลิบผมก่อนตามด้วยผู้ราชการจังหวัดเชียงรายนะฮะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง แล้วก็เปิดโอกาสให้กับผู้ที่มาร่วมพิธีทุกคนได้ร่วม ขลิบผมด้วยนะครับ
น้องอดุลมาร่วมงานช่วงเย็นนะฮะมากับเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์แม้ว่าจะนับถือศาสนาคริสต์แต่ก็มาร่วม พิธีของเพื่อนๆแล้วก็ไปกราบรูปของจ่าแซมด้วย
นายมานิตประกอบกิจรองประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายบอกว่าพิธีปลงผมวันนี้เน้นความเรียบง่ายตามแบบล้านนานำใบบัวมารองรับเส้นผมนาคหลังพิธีปลงผมเสร็จแล้ว ก็ให้นาคอาบน้ำขมิ้นส้มปล่อยเพื่อชำระจิตใจเปลี่ยนใส่ชุดครุยนาคเข้าประกอบพิธีบายสีสู่ขวัญภายในวิ
พระเจ้าอินสาร ซึ่งเป็นการสู่ขวัญแบบล้านนา เรียกว่าฮ้องขวัญนาคและมัดมือ เป็นการเรียกขวัญ ตามความเชื่อว่าร่างกายคนเรามีส่วนประกอบ สามสิบสอง ระหว่างที่น้องๆติดอยู่ในถ้ำอาจเสียขวัญไปบางส่วน
ก็ต้องเรียกกลับมาให้ครบเพื่อให้เกิดความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจก่อนที่จะบวช
แล้วก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการระลึกถึงพระคุณของคุณพ่อคุณแม่ด้วย
ในการฮ้องขวัญได้นิมนต์พระเทพรัตนนายกท่านเจ้าคณะจังหวัดลำพูน
จ้าวาดวัดพระธาตุหริพุนชัยวรมหาวิหารมาเป็นผู้ทำขวัญนาคนะครับ
ซึ่งพระคุณเจ้าเป็นผู้ที่รู้ขนบธรรมเนียมการทำขวัญนาคเป็นอย่างดี
สำหรับวัดพระธาตุหริภุญชัยเป็นวัดที่โค้ชเอกนั้นเคยบวชเรียนมาด้วยนะครับ พิธีการปรงผม นะครับ เราจะเตรียม ไว้ดอกบัว ใบบัว นะครับ เดิน แอวกินข้าวกินน้ำ ทำภารกิจส่วนตัวสี่โมงไปปะกันบนพระธาตุเด้อครับสามโมง กว่าๆก็ เริ่มแล้วครับ องค์ละสี่ใบ นะครับคนละ สี่ใบ สำหรับ
บรรพชาอุปสมบท ทั้งหมดมีอยู่ สิบสอง คนนะครับ ก็จะทั้งหมดอยู่ สี่สิบแปด ใบ นะครับ ซึ่งใบบัวเนี่ยจะบ่งบอกสื่อถึงแบบว่า มนุษย์ของเราเนี่ยนะครับก็จะยังเป็นบัวสี่เหล่าอยู่ ตามความเชื่อนี้นะครับ ก็ ขวัญของเราเนี่ย
ทั้งหมดในร่างกายของเราเนี่ยจะมีสามสิบสองขวัญด้วยกันนะครับ
ขวัญของเราเนี่ยจะไปอยู่ในตกในป่าในดอยในภูเขาในถ้ำอะไรต่างเนี่ย
ให้มาอยู่กับตัวกับตนก่อนก่อนที่จะทำการบรรพชาอุปสมบทนะครับ
ถึงจะครบนะครับไม่ใช่ว่าร่างกายนะครับในพระธรรมวินัย
ร่างกายจะครบแล้วขวัญไม่ครบนะครับจะไปอุปสมบทเนี่ยก็อย่างนี้อยู่นะครับ
พระเจ้าประสมบทนะครับเพราะฉะนั้นขวัญสามสิบสองประการก็ต้องได้มาครบก่อนนะครับ
ส่วนกำหนดการในวันพรุ่งนี้นะคะจะมีการตั้งขบวนที่วัดน้อยดอยตุงเวลาแปดโมงเช้านะคะ
เพื่อแห่นาคขึ้นไปที่พระธาตุดอยตุงระยะทางประมาณแปดร้อยเมตร
ซึ่งก็จะมีการจัดขบวนอย่างสวยงามค่ะมีธงตุงเครื่องสักการะหมากสุ่มหมากเบง
ขบวนอันเชิญผ้าไตรสิบสองผืนขบวนนาคขบวนเครื่องอัฐบริขาร
จากนั้นเก้าโมงเช้าค่ะจะเริ่มพิธีบรรพชาอุปสมบทนะคะ
โดยพระพุทธิวงศ์วิวัฒน์เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยตุงและเจ้าคณะอำเภอแม่สาย
หลังจากบรรพชาอุปสมบทเสร็จเรียบร้อยก็จะพักจำวัดที่วัดพระธาตุดอยตุงหนึ่งคืน
ในช่วงเช้าออกรับบาทฉันพัฒนาหารเช้าแล้วก็เดินทางกลับมาจำวัดที่วัดพระธาตุดอยวาว
เพื่อเข้าสู่ตารางปฏิบัติธรรมรับความรู้ตามหลักสูตรที่ได้จัดเตรียมไว้
จนถึงวันที่ สาม สิงหาคม และจะลาศิกขาในช่วงเช้าวันที่ สี่ สิงหาคม
แต่ว่าโค้ชเอกจะบวชอย่างน้อยหนึ่งพรรษายังไม่มีกำหนดในการลาศิกขาค่ะ ครับ
น้องก็บวชเนรกันเก้าวันเดี๋ยวต้องออกไปเรียนต่อ